รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ค่ะ ค่ะ แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว
คำแรกที่เขาพูดได้เนี่ยกับคุณแอร์เนี่ยคืออะไรครับ

บางครั้งเขาก็สวัสดีครับน้อง

แม่น้องขอโทษ
เป็นห่วงนะลูกนะ
ขอให้แอร์ร้องเพลงได้นะลูกนะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับแฟนรายการของเราทั่วประเทศ
นะครับก็แน่นอนครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้า
เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะแค่ร้องให้ครบ
ตามเนื้อเพลงนะครับถูกต้องสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ชีวิตค่ะอย่าสิ้นหวังค่ะอย่าไปท้ออย่าไปถอยค่ะ
อุปสรรคอะไรนะคะก็ทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดกำลัง
ทำอย่างสุดความสามารถค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคุณผู้ชมจะผ่านพ้นไปจนได้ค่ะ เหมือนครอบครัวนี้ค่ะ
อุปสรรคมีอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะจากคนเป็นแม่ กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ลูกมาจนโตค่ะหวังว่าจะได้พึ่งพาในยามแก่เท่า
แต่สุดท้ายแล้วความหวังก็ต้องล่มสลายค่ะจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ของลูก
เคยเลี้ยงลูกกว่าจะโตค่ะกลับต้องมาเลี้ยงลูกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เรียกได้ว่าความทรงจำของลูกที่เคยผูกพันกับแม่ศูนย์หายไปตลอดการค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
ไม่ครับ ไม่ ไม่ครับ คุยกับแม่หน่อย ไม่ ไม่ ไม่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวิการดาแซ่พัว ชื่อเล่นชื่อแอร์ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ
บ้านอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ
เคยแต่งงานแล้วก็เลิกกับสามีไปประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะ
พอเลิกกับสามีไปก็เลี้ยงลูกคนเดียวค่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
มีลูกหนึ่งคน ชื่อน้องใหม่คชาการพ่วงเพชรค่ะ ตอนนี้ลูกอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ตอนเด็กใหม่เป็นเด็กดีค่ะเรียนเก่งแล้วเขาก็ชอบเล่นดนตรี
เครื่องดนตรีที่เขาชอบคือกีต้าเบสค่ะพอโตขึ้นมาใหม่ก็ไปเล่นดนตรีกับเพื่อน
เวลาเขาได้เงินมาเขาก็จะเอามาให้แม่ค่ะทุกบาททุกสตางค์
ดีใจค่ะภูมิใจมีลูกคนเดียวด้วยค่ะเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจเลยค่ะรักมากค่ะ
เมื่อเกือบสองปีที่แล้วอะค่ะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน
เขาก็เลยบอกว่าขอไปทำงานที่หัวหินเป็นผับแห่งหนึ่งอะค่ะ
เขาไปทำงานได้วันที่หก วันนั้นนะฝนตกหนักมากใหม่ประสบอุบัติเหตุ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถเก๋งค่ะ
ชนหนักมากค่ะสมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ก็สลบไปเลยค่ะพอไปที่โรงพยาบาลเข้าไปห้องฉุกเฉินค่ะ
เข้าไปนี่ก็เจอแบบใหม่นอนหมดสติอะค่ะ
เรียกอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนอนแน่นิ่งเลยค่ะ
หมอบอกว่ามีเลือดออกในสมองค่ะต้องทำการผ่าตัดโดยด่วนเลย
โอกาสรอดก็น้อยมากค่ะ
ใหม่เขานอนเป็นผักไม่รู้สึกตัวเลยประมาณห้าเดือนค่ะ
ก็ดูแลทุกอย่างค่ะอาบน้ำแปลงฟัน

ใหม่เจาะคอต้องให้อาหารทางสายยางค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าจะทำให้ลูกหายให้ได้ค่ะ
ใช้วิธีร้องเพลงให้ใหม่ฟังค่ะ
แล้วก็ใช้กีต้าเบสของเขาค่ะ
เอามาทำท่าประกอบด้วยค่ะเวลาร้องเพลง
ก็เคยเคยจับมือของไมค์ค่ะ
ไปสัมผัสกับกีต้าเบสค่ะ

เขาก็เบิกบานขึ้นค่ะเขามีความสุข
จากที่แม่ร้องเพลงให้ใหม่ฟัง
ใหม่ก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีค่ะ

หลังจากกำมือแบมือได้ทีนี้ก็สอนทำหนึ่ง

เขาก็ทำได้ทุกอย่างค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะดีใจมาก
เพราะว่าจากตอนแรกเลยที่ไม่มีความหวังเลย
ที่หมอบอกว่าอาจจะติดเตียงแบบนี้ไปตลอดชีวิตค่ะ
ไม่มีสิทธิ์รักษาเป็นผู้พิการก็จริงค่ะ
แต่ว่ามันก็มียานอกบัญชี
แล้วไปหาหมอแต่ละครั้งก็ต้องมีค่าเดินทาง

เขาบอกว่าในประเทศไทยเนี้ยไม่ไม่มีหมอคนไหนที่จะทำให้
สมองที่มันแหว่งไปแล้วมันกลับคืนมาได้
นอกจากว่าต้องมีเงินสองล้านนะคะไปฉีดสเต็มเซลล์ที่ประเทศจีนนู่นนะคะ
แต่ว่าตั้งแต่พี่แอร์ตั้งใจว่าจะสมัครมาก็คือซ้อมเลยใช่ไหม
ที่จริงบอกตรงว่าไม่ถนัดค่ะ
คุณแอร์ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

ล้านบาทครับ คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ แค่เธอไม่เก็บ

ร้อง

ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับคุณแอร์เลือกได้
ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
พบกับเธอเลยนะครับคุณแอร์แม่ผู้ไม่ท้อไม่ยอมรอปฏิหาร
ขอสู้ทั้งใจทั้งวิญญาณเพื่อลูกผู้พิการที่ต้องดูแล

ค่ะ สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ
ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับคุณแอร์
สำหรับการมาเป็นนักสู้ชีวิตบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ก็หายตื่นเต้นไปบ้างหรือยังครับคุณแอร์
ค่ะก็ครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งนะนะครับวันนี้ต้องมาสู้กันต่อนะครับ
เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มากับครอบครัวของคุณแอร์นะครับ
แล้วก็ยังมีผู้ที่มาช่วยเหลือ
ในการที่จะนำน้องใหม่นะครับลูกชายของคุณแอร์นะครับ

ก็ขอต้อนรับนะครับทางทีมกู้ภัยนะครับ

แล้วก็คุณแม่ของคุณแอร์นะครับคุณเอนะครับ

ก็ต้องขอบคุณนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะคะมีพี่กู้ภัยนะคะ
ก็ต้องอยู่กับเราอีกวันหนึ่งนะคะ

เพราะว่าเราก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้โดยลำพัง

วันนี้เนี่ยน้องใหม่สังเกตเห็นว่าจะเงียบเลยนิ่งเลย

อย่างนี้หลับไหมครับอย่างนี้หลับไหมครับ

วันหนึ่งมีกี่ระลอกคุณแม่
มีตื่นมาสดชื่นบ้างหลับบ้างสลับกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ตื่นเช้ามาก็จะทักทายเขาเพื่อทดสอบความไวของสมอง

อรุณสวัสดิ์ครับลูก ถ้าวันไหนไม่ค่อยสดชื่นก็นานหน่อยกว่าจะตอบ ค่ะก็ต้องกระตุ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แล้วเวลาพี่แอร์ทักทายไปแบบสวัสดีครับลูก
เขาตอบโต้กลับมาว่าอะไรคะ เขาก็สวัสดีกลับมา เขาก็บอกว่าสวัสดีครับแม่ ค่ะ
บางครั้งเขาก็สวัสดีครับน้อง

บางทีก็สวัสดีครับพี่
เออแล้วแต่วัน

แต่ว่าถึงเขาจะไม่รู้ก็ตามว่าเราคือใครกันแน่

ในการโต้ตอบกลับมาว่าเข้าใจว่านี่คือคำทักทายว่าอย่างนั้น

วันหนึ่งจากที่เราเคยกอดเคยหอมกันอยู่ทุกวัน

แต่วันหนึ่งเรากลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับลูกไปแล้ว

ด้านความอบอุ่นหรือว่าความรักแบบแต่เก่าก่อนเลย

แล้วคำแรกที่เขาพูดได้เนี่ยกับคุณแอร์เนี่ยคืออะไรครับ?

ก็ยังอยู่ในห่วงคำนึงแต่ไม่รู้ว่าคำว่าแม่

ดีค่ะได้อย่างน้อยเขาก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ถึงแม้จะทีละนิดทีละขั้น
กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะคุณผู้ชม
นี่ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีที่สุดเลยนะคะเห็นว่าอย่างนั้น
จากที่ใหม่เนี่ยนอนไม่รับรู้เลยแม่ดูแลยังไงบ้างถึงได้มาถึงทุกวันนี้ได้

เช้าเย็นต้องบริหารเขาไม่ให้ข้อเขาติด
แล้วก็พาไปทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล

ใครแนะนำทางไหนว่าดีก็ไปหมดค่ะอยากให้ลูกหายเร็วค่ะ
คุณแอร์ตั้งเป้าไว้ไหมครับว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้วันหนึ่งเนี่ยเราจะอยากให้ใหม่เขาได้ขนาดไหน
ก็ถ้าจริงแล้วก็อยากให้ลูกกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอให้ ให้ใกล้เคียงมากที่สุดค่ะอย่างมากก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ให้เขาสติปัญญาเขากลับคืนมาค่ะ
ขึ้นมาที่จะดูแลตัวเองได้

จริงแล้วผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะคะยังไงการเป็นแผลกดทับเนี่ยหนีได้ยากมากไม่ว่าจะดูแลดีขนาดไหนคุณผู้ชมแผลกดทับเกิดขึ้นเสมอแต่สำหรับน้องใหม่แผลกดทับไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ยต้องปรบมือให้กับคุณแม่นะ
ต้องถามคุณยายเอค่ะคุณยาย ในสายตาของคุณยายลูกสาวเราค่ะพี่แอร์เนี่ยดูแลลูกชายได้ดีขนาดไหนคะคุณยายคะ
ดีที่สุดเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ มีแต่คนชมค่ะแถวบ้าน
เคยเห็นลูกสาวท้อบ้างไหมคะคุณยาย
ก็ถ้าเขาท้อค่ะเคยท้อแต่บอกแม่บอกว่าไม่ต้องท้อชะตากรรมเรามาอย่างนี้แล้วเราต้องยอมรับให้ได้
เราต้องสู้อย่าอ้าอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
กลัวว่าลูกเห็นแล้วเดี๋ยวลูกจะน้อยใจ อย่าเสียใจ เราต้อง ยอมรับ ชะตา กรรมไหม ไม่ บางทีที่หนู เฮ้ยเพราะว่าหนูเหนื่อย หนู เหนื่อยอะแม่ มันเหมือนสู้ลูกสู้ คุณยายอยากบอกอะไรลูกสาวคะ บอกว่ารักลูกมากให้ลูกสู้ สู้จนถึงที่สุดลูก เชิญคุณยายบนเวทีได้ไหมคะคุณยายเดิน

โอเคนะโอเคโอเค โอเคนะ น้องรักแม่

สายตาที่อยู่ตรงนี้ค่ะรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
กำลังใจตอนนี้ส่งให้พี่แอร์เต็มเลยค่ะ

อาจจะไปกระทบกับเรื่องราวชีวิตที่กำลังเป็นปัญหาอยู่เช่นเดียวกัน
ขอให้ทุกคนที่มีปัญหาค่ะผ่านพ้นไปค่ะ
สู้ไปด้วยกันค่ะกับรายการของเราค่ะ
เอาละครับวันนี้มาเริ่มแข่งขันกันต่อ
ก็คราวที่แล้วคุณแอร์ร้องไปแล้ว
แค่หนึ่งเพลงแต่รับไปสองเพลง
เพราะว่าเพลงที่สองเปิดตัวช่วยขึ้นมาแล้วข้ามไปเลยได้ไปแล้วสองหมื่นบาท

วันนี้มาที่เพลงที่สาม นะครับ
เริ่มกันที่เพลงที่สามตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกสองตัวยังไม่ได้ใช้นะครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทครับเพลงนี้
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

เคยร้องอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ถนัดค่ะ
เพราะว่าเป็นเพลงภาษาอีสานค่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้มีอยู่แล้วสองหมื่นบาทนะครับเพลงนี้สี่หมื่น
ถ้าหยุดตอนนี้คุณแอร์ก็รับสองหมื่นบาทนะครับแต่ถ้าอยากไปให้ไกลที่สุด
ให้ใกล้หนึ่งล้านที่สุดก็ต้องสู้ต่อนะครับแต่ห้ามร้องผิดร้องผิดหักครึ่งหนึ่งตัวช่วยยังมีสองตัว
จำเป็นจะต้องใช้ไหมก็ตัดสินใจเอาเองนะครับคุณแอร์ เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
ท ฟังอินโทรไปแล้วคุณแอร์นะฮะเพลงนี้จะ
สู้หรือจะหยุดครับ

เหลือใช้ได้อีกสองแผ่นนะครับคุณแอร์

นะครับ
ไว้ก่อนได้ค่ะดีค่ะ

เพราะฉะนั้นคุณแอร์ครับแผ่นแรก แผ่นไหนครับ
เลือกไปแล้วนะครับคือแผ่นที่หนึ่งนะ

แผ่นที่ หกค่ะ

ตัวช่วยที่คุณแอร์เลือกนะครับก็คือ
แผ่นที่หก ร้องผิดได้หนึ่ง
คำ พอไหมฮะ พอไหมครับ
ไม่น่าจะพอ ค่ะ ไม่ น่าจะพอนะฮะ

ตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำก็ยังคงมีประโยชน์ยังใช้ได้อยู่
เพราะฉะนั้นเลือกไปแล้วนะครับคือแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่หกนะครับ
เหลือแผ่นที่สอง สาม สี่ ห้านะครับ
คุณแอร์ครับแผ่นสุดท้ายแผ่นไหนครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับก็คือ

เพลงเก่งของคุณครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมาครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตบ
ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง
พาไปนั่งจูจี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
เด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เสียบหูให้ตั้งหลายหน
เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที
ตกใจตื่นตอนตีสี่
แม่เสียดายจัง

เสียดายจัง
ตี ไม่ถึงก็จวน
คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิก
ซิกกะซิกน่ารักน่าตี
เพียนมาออดอ้อซอ
คำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่ว่าง
ถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บ
หมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่
แม่เสียดาย

เสียดายจัง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต